กับการเลือกตั้งใหญ่ที่ประเทศไทยในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม
แล้วก็วันที่ เจ็ด พฤษภาคมวันพรุ่งนี้ก็จะมีการเลือกตั้งล่วงหน้าด้วยนะครับ
แต่ก็มีนักกีฬาไทยครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเดินทางไปก่อนนะครับ
มีการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งตั้งแต่ในช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ
พวกเขาเองเนี่ยอยากจะเห็นนโยบายกีฬาอะไรนะครับ
ไปติดตามได้จากรายงานของคุณทันทัศน์วินิตมานนท์นะครับ
แฟนกีฬาก็ต้องเชียร์เลือกตั้งก็ต้องไปเลือกนะครับ
และนโยบายกีฬาอะไรครับที่พวกเขาหวังเห็นจากรัฐบาลใหม่
หลังเลือกตั้งหนนี้ไปชมกันครับ
ชนกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ที่กำลังจะมาถึงในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้
แต่แฟนกีฬาชาวไทยหลายคนรวมถึงนักกีฬาก็ไม่ลืมจะไปเลือกตั้ง
เพื่อหาผู้แทนที่ดีตามต้องการเข้าไปบริหารประเทศ
นลิมิรุนวิเชียนวัฒนชัยแฟนบอลพันธ์แท้ทีมชาติไทย
จะไปเลือกตั้งล่วงหน้าวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้
เปิดเผยว่าอยากเห็นนโยบายที่ชัดเจนของพรรคการเมืองที่จะมาเป็นรัฐบาล

อย่างเช่นภายใน ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ปีจะต้องเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกเกมให้ได้
ไม่คิดแต่ระดับอาเซียนหรือเอเชีย
ทุกองคาพยพก็ต้องมาช่วยกันคิดว่าเราจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไง
เพราะฉะนั้นก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ business เรื่องของเศรษฐกิจ
เพราะว่ากีฬาเนี่ยมันไม่ใช่กีฬาอย่างเดียว
ก็ต้องมีทั้งความสนุกสนาน
ประเทศเรามีจุดแข็งคือเป็นเป็นประเทศท่องเที่ยวอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นก็แน่นอนว่าเราก็น่าจะมีใช้จุดแข็งของเรา
ในการที่จะในการที่จะทำสิ่งต่างๆให้ทั้งเป็นประโยชน์
ทั้งแบบนักกีฬาเป็นเลิศ ได้เงินด้วย
และอีกหนึ่งทีมนักกีฬาที่ไม่นอนหลับทับสิทธิ

ได้มาเลือกตั้งล่วงหน้าที่กัมพูชา
ซึ่งอนิชาคำชมพูบอกหลังเลือกตั้งว่า

ครั้งนี้อยากเห็นรัฐบาลใหม่เพิ่มโอกาสแข่งขันให้มากขึ้น
ทั้งการส่งแข่งขันต่างประเทศและในประเทศ

ส่วนชนิดาสุทธิเรืองอีกหนึ่งนักกีฬาคริกเก็ต
และอยากให้หาอาชีพหลังเลิกแข่งขันรองรับ
เหมือนกับนักกีฬาประเภทอื่น

ยังไม่เคยได้ยินนโยบายของพักไหน

รู้สึกว่าโอกาสการแข่งขันอะไรเนี่ยมันยังน้อยอยู่ค่ะ
การฝึกซ้อมอยากอยากได้สนามที่เป็นรู้สึกว่าเป็นมาตรฐานค่ะ
เหมือนเรายังไม่ได้สนามที่เป็นมาตรฐานมากในการฝึกซ้อม
ถ้าเราเขาเรียกเหมือนปลดเกษียณไปหลังจากเกษียณเนี้ย
จะไม่มีอาชีพมารองรับที่แบบตายตัวเลย

ถึงจะมีอาชีพรองรับอย่างกีฬาหนูเนี่ยก็จะ
ถ้าเลิกไปแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรต่อ
ต้องหาอาชีพที่จะต้องซัพพอร์ตตัวเองนะคะ

และแฟนกีฬาทีมชาติไทยกลุ่มเล็กที่แสนยิ่งใหญ่
และหวังว่าสิ่งที่พวกเขาฝันอยากให้มี

ทันทัศน์ วินิตมานนท์ ข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี
รายงานจากกรุงพนมเป็นประเทศกัมพูชา